แต่มาดูข่าวนี้กันก่อนนะคุณผู้ชมฮะแม่เป็นคลิปเลยนะฮะ
เป็นคลิปที่พี่เบิร์ตเกิดไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
ให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะว่าโอ้โหความหัวร้อนบนท้องถนน
มอเตอร์ไซคันหนึ่งแค่โดนปริบไฟใส่เท่านั้นเองแล้วเขาหัวร้อนยังไงนะฮะ
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไล่เลียงให้ใหม่ฮะ
ผู้ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสวมเสื้อสีส้มคุณ แค่ขวาใช่ไหม อะ นี่นี่นี่
ไฟท้ายมีไหม ไม่มีค่ะ
หมวกกันน็อกใส่ไหม ไม่ใส่ฮะแล้วโดนพริบไฟไปสองที ไม่ใส่
เพราะคนขับรถที่มีกล้องหน้ารถคือเขาเตือน ค่ะ
ว่าทำไมขับขวาแบบนี้จะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวา
จะแซงจะเบียดอะไรก็เนี่ยเปิดไฟท้ายหน่อยมองไม่เห็น เออ
โดนปริ๊บไฟไปสองทีแล้วไงต่อคุณ ขึ้นเลย หัวร้อนสิขึ้นเลย
พอไปถึงแยกนี่คุณนี่ตรงนี้
รถคันที่ติดกล้องอยู่เขาก็จอดติดไฟแดงนี่ลงมาแล้ว อ่า
ลงมาแล้วมาด่า เก๋าเหรอ อ๋อโอ้โหนี่นี่อย่าพูดคำนี้นะ
ถ้าเก๋าเหรอเนี่ยแม่งโทษมีเรื่องแน่นอน เนี่ยคุณ
เก๋าเหรอนี่มีเรื่องแน่นอน แล้วคนในรถคันนี้ก็เลยบีบแต่ปีนยาว
ครับผู้ชายคนนี้คงหัวร้อนขึ้นไปอีกนี่
เข็นรถไปจอดก่อนหลังจากนั้นลงมาทำอะไรฮะ
เดี๋ยวดูได้ยินเสียงอะตุ๊บ คุณ อะไรอะเขาทำอะไรพี่
กระจกหูช้างเขาไม่รู้เขาปัดเขาเอามือปัดหรือเอาเท้าถีบก็ไม่รู้
น่าจะต้องต้องใช้เท้าแล้วมั้งมือมือทุบมันไม่หักหรอมั้ง
กระจกหูช้าง กระจกกระเด็นออกมาเลย
ไปเลยคุณ เมื่อกี้มันมีจังหวะนะตอนที่แบบว่าเขาเตะแล้วแบบเห็นแบบอะไรแบบหลุดมาข้างหน้า
นั่นคือกระจกหูช้างคุณผู้ชม และจังหวะที่คนขับรถคันนี้นะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นผู้หญิง ที่เธอบีบแต่ยาวเพราะอะไร อุ๊ย
ขอความช่วยเหลือเธอก็มาคนเดียวเธอก็กลัว
แล้วผู้ชายคนนี้มาทำแบบนี้อีกนะฮะแล้วสักพักเนี่ยเข็นไปจอดแล้วเดี๋ยว
มาเนี่ยไม่รู้ถีบหรือปัด หูช้าง เดี๋ยวดูนะ คุณผู้ชมดู เนี่ย จังหวะเนี้ ยมาแล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเต็มๆไม่มีบาร์ขึ้นนะคะอันนี้อะ ปึ๊บ เนี่ย
กระเด็นแล้วเออเห็นแล้ว นั่นแหละฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ซอยเทพลีลาเขตวังทองหลาง
ที่รถมอเตอร์ไซคันนี้ขับแบบไม่มีไฟไปจนถึงนี่
จุดเกิดเหตุนี้แยกเหม่งจ่ายเวลาห้าทุ่มของวันที่ สิบเก้า
กันยายนที่ผ่านมาทีนี้พอเป็นคลิปดังในโลกโซเชียลนะคุณนะ
ทีมข่าวของเราติดต่อพูดคุยกับคนขับรถเก่งที่มีกล้องหน้ารถคันนี้
เป็นผู้หญิงชื่อคุณเบ้นเธอเล่าให้ฟังตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าการเปิดไฟใส่แป๊บไฟใส่เนี่ย
ไม่ใช่การด่าแต่เตือนด้วยความหวังดี
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมถามคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงคนขับรถคนนี้
ถ้า ไม่กระพริบไฟ แล้วจะทำอะไร เขาไม่มีสติ แล้วอะมัน

จะกดกระจกลงเหรอแล้วตะโกนไปบอก

โอ้โห เอา เป็นว่าไม่ได้ผิดที่ผู้ หญิงเนี่ยหรอก มีสตินี่หว่า แต่ก็อยากถามเหมือนกันว่าแบบเป็นอะไร ไง ค่ะ

พอเจอก่อเหตุแบบนี้ก็บีบแตรยาว
ขอความช่วยเหลือเพราะตรงนี้ใกล้มีป้อมตำรวจ
ก็คิดว่าจะมีตำรวจอยู่จะออกมาช่วยเหลือ

หลังจากนั้นเธอก็เดินทางไปแจ้งความไว้
ที่สนวังทองหลางนะฮะนำคลิปที่เห็นเนี่ย
แล้วก็เห็นทะเบียนรถเห็นใบหน้าชัดเจน

ด้านหลังเขียนว่าฝีพายเรือราชพิธี
กองทัพเรือแต่ไม่มั่นใจนะคุณนะ

หรือเขาเป็นเจ้าหน้าที่อะไรต่างหรือเปล่า

อย่าหัวร้อนกันแตรกับสัญญาณไฟเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกติของกฎจราจร